เป็นรถตู้สายชนบุรีแหลมชะบังเป็นรถตู้ติดแก๊สด้วยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะคนขับถูกไฟลวกตามร่างกายหลายแห่งด้วยกันนะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าจะเกิดจากการที่คนขับรถนั้นพยายามที่จะจุดไฟแช
เพื่อจุดบุหรี่ค่ะตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีรับแจ้งเหตุ
มีรถตู้โดยสารประจำทางแก๊สระเบิดนะคะและมีคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
เมื่อถึงที่เกิดเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิไตรคุณธรรม
บริเวณถนนในซอยข้างเทศบาลตำบลนาป่าพบรถตู้โดยสารประจำทาง
ชนบุรีแหลมชะบังจอดอยู่ข้างทางค่ะในสภาพทางขึ้นคนขับนั้นพัง
กระจกแตกละเอียดภายในที่นั่งโดยสารมีร่องรอยไฟไหม้นะคะ
คนขับคือนายสุเทพอยู่เจริญอายุ สี่สิบ ปีค่ะ ถูกไฟไหม้ที่บริเวณศีรษะ
ใบหน้าและลำตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ นายสุเทพเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้ไปเติมแก๊ส
จอดไว้ในอู่ช่วงหัวค่ำก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าขับรถออกจากอู่
เพื่อไปเข้าคิวรับผู้โดยสารตามปกติค่ะเมื่อออกมาได้ประมาณห้าร้อยเมตร
บุหรี่ขึ้นมาสูบในระหว่างที่จุดไฟแชคก็เกิด
ระเบิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วจนมีไฟไหม้
และได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ